เสียชีวิตของพริตตี้สาววาวานะครับตำรวจนำตัวพริตตี้ที่ไปร่วมงานมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
นะฮะแล้วก็หาความเชื่อมโยงว่าบ้านหลังนั้นคนชื่อเก่งนั้นมีคนมีอิทธิพล พยายามปกป้องอยู่หรือเปล่า
ครอบครัวเองก็ยังไม่เผาศพเมื่อวานนี้มีการจัดชาปนกิจแบบหลอกขึ้นมาก่อน
แต่ว่าจะเก็บศพของน้องเอาไว้จนกว่าคดีนั้นจะถึงที่สิ้นสุดหรือว่าจะมีความชัดเจนนั่นเองนะครับ
ไปที่กระบี่ครับที่วัดบ้านน้ำขาวตำบลเขาพนมอำเภอเขาพนมนะฮะ
วานนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพของวาวาครับแต่เนื่องจากว่าคดียังไม่
คืบหน้าญาติก็เลยทำพิธีเผาหลอกแล้วก็จะเก็บศพเอาไว้ก่อน
กว่าคดีนี้จะมีความชัดเจนต่อไปแม่ของวาวายืนยันนะครับ
หาตัวคนผิดดำเนินคดีให้ได้

เมื่อวานเลยต้องทำพิธีการเผาหลอกครับ
แล้วฝากร่างเอาไว้ที่มูลนิธิประชาสันติศุกร์กระบี่
ส่วนเรื่องของคดีตำรวจเนี่ยขอให้ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่แล้วกัน
เนื่องจากกลัวว่าลูกสาวจะตายฟรีไม่ได้ความเป็นธรรม

จากนี้ครอบครัวตั้งข้อสงสัยว่า
เชื่อว่าในบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยมันต้องมีกล้องวงจรปิดสิ

แต่ไม่แน่ใจว่าภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นมันอยู่หรือเปล่า

อยากจะขอความเป็นธรรมและเชื่อว่าลูกสาวน่าจะถูกมอมยาก่อนจะเสียชีวิตครับ
ถ้ามีเรื่องมีสารเสพติดในร่างกาย
แม่เชื่อน้องไม่ได้สัญหามากินเองดื่มเอง
ต้องมีการเหมือนกับโดนให้กินหรือโดนมอมยา
เพราะฉะนั้นทำไมแม่ถึงไม่ปรงศพน้องวันนี้

เพราะแม่ยังไม่ได้ความกระจ่างไม่ได้ความเป็นธรรมให้กับลูก
ถ้าเขาพิสูจน์มาว่าลูกเป็นเด็กไม่ดี
เป็นเกเรเป็นเด็กไม่ดีเป็นเด็กติดยา
ตรงนั้นถ้าพิสูจน์ได้จริงแม่ก็ยอมรับ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมีมันเป็นคลุมเคลือมันไม่กระจ่างไม่แจ้ง
เพราะลูกไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าเพื่อนแม่ญาติพี่น้อง
ไม่เคยเห็นว่าน้องวาวาหรือว่าน้องวาเสพยาเที่ยวสำเพล ไม่มี

แต่ถ้าเกิดผลชี้ชัดแม่ก็ยอมรับ
แต่ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนขนาดนั้น
ขณะที่เรื่องของการฝากศพมันมีค่าใช้จ่ายนะคุณผู้ชม

ญาติญาติก็ต้องยอมนะฮะเพื่อขอความยุติธรรมให้กับวาวา
ระหว่างนี้ทางมูลนิธิเองก็จะเป็นผู้ดูแลไปก่อน
จะเปลี่ยนเวรเฝ้าเป็นกรณีพิเศษเลย
เพราะว่าต้องรอให้ศพนั้นมีผลทางคดีจนถึงที่สุดนะครับ
ในส่วนความคืบหน้าของคดีล่ะครับเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิษฐ์
ผู้กำกับการตำรวจนครบาลพหนโยธินก็บอกว่า
พริตตี้สาวที่ไปร่วมงานเนี่ยมาให้ปากคำเพิ่มเติมอีกสามคน
ซึ่งประเด็นการสอบประคำหลักก็คือเรื่องของพฤติกรรม
กิจกรรมที่ทำกันในบ้านนั้นมีอะไรบ้าง
มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นในปาร์ตี้อย่างไรบ้าง
ลักษณะอาการของวาวาก่อนจะเสียชีวิตเป็นอย่างไร
พริตตี้สาวสามคนต่างยืนยันว่าไม่รู้จักกับวาวามาก่อน
แต่ได้รับว่าจ้างไปก็ไปเจอวาวาที่งานนี้ที่บ้านนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
แต่ละคนก็ทำงานของตัวเองไม่ได้มีใครสนใจใครเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ส่วนการสอบปากคำในเก่งเจ้าของบ้านก็เจ้าตัวก็อ้างว่าไม่ได้เป็นคนไปส่งวาวาที่โรงพยาบาลนะ
เพียงเป็นเพียงคนที่ตามไปจ่ายเงินค่ารักษาให้ในภายหลังเท่านั้น
ก็จากข้อมูลบอกว่าในเก่งไปเอาเงินไปจ่ายไว้หมื่นห้า
แต่ยังไม่ได้ถามถ่ายอาการว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ไม่ได้อยู่เฝ้าว่าวาวานั้นอาการเป็นอย่างไร
เงินปุ๊บก็กลับไปอันนี้พยาบาลเขาบอกมานะฮะ

คนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นในงานปาร์ตี้มีประมาณสิบแปดคนรวมวาวาด้วย
ตอนนี้สอบปากคำไปแล้วเจ็ดคนแบ่งเป็นพริตตี้หกในเก่งหนึ่ง
อื่นเนี่ยยังมีพิตตี้อีกหนึ่งคนแล้วก็กลุ่มผู้ชายที่ไปร่วมปาร์ตี้เนี่ย
กำลังประสานมาแล้วก็ทยอยทยอยมาเขาให้ปากคำกับตำรวจนะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมในบ้านมันมีกล้องวงจรปิดเห็นไหมฮะ

แต่ทำไมภาพมันไม่ปรากฏล่ะว่าในบ้านมันมีใครบ้าง
ทำไมตำรวจไม่เปิดเผยภาพเหล่านี้ออกมา
มันก็ทำให้หลายคนเริ่มสงสัยว่าเอ๊ตามที่แม่สงสัยมันจริงหรือเปล่า
บอกว่ามีนักการเมืองผู้มีอิทธิพลภาคใต้เนี่ย
เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หรือว่าเป็นคนที่ดูแลอยู่เนี่ย
และไม่ได้มีนายตำรวจหรือว่าทหารคนใดเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

ถ้าพบว่าใครผิดก็จะดำเนินการอย่างถึงที่สุดนะครับ
ยังไงทำให้เรื่องนี้มันกระจ่างสู่สายตาของประชาชนด้วยนะครับ